เตือนภัยค่ะคอนโดมิเนียมแห่งนี้อยู่แถววิภาวดีนี่แหละค่ะ
เตือนภัยทั้งชายทั้งหญิงเนอะเดี๋ยวนี้อันตรายมันใกล้ตัวจริง
เหตุการณ์นี้ก็คือมีชายชาวต่างชาติคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องของตัวเอง
ใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วถ้าดูในภาพคล้าย
เขาเดินแบบจับอวัยวะเพศตัวเองด้วยแล้วก็พยายามจะเปิดห้องคนอื่น

เดินออกมาแล้วดูดิ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะผู้ชายคนนี้ รูปร่างสูงใหญ่
คล้ายกับชาวต่างชาติพยายามจะไปเปิดห้องคนอื่นเขา
ใส่กางเกงในตัวเดียวบางจังหวะก็เหมือนจับอวัยวะเพศของตัวเอง
พอรู้ว่าเปิดห้องใครไม่ได้ห้องเขาล็อกกันหมด
ก็เดินกลับห้องตัวเองค่ะ
บางทีมันก็น่ากลัวเหมือนกันเนอะก็อยู่กันไม่รู้ใครเป็นใครอะไรแบบนี้
คือเขาก็โพสต์คลิปและถามนะคะถามชาวเน็ตว่า
ติดป้ายประกาศระวังภัยให้ลูกบ้านรายอื่นทราบเรื่องเขาจะได้ระวังตัว
สองไม่ติดป้ายประกาศอะไรทั้งนั้นเพราะกลัวลูกบ้านย้ายออก
เจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์เขาบอกว่าเชื่อไหมว่าคอนโดมิเนียมเนี้ยเลือกข้อสอง อ้าว
เลือกไม่ติดป้ายประกาศ เพราะกลัวลูกบ้านย้ายออก
ไม่เลือกข้อหนึ่งเหรอ นั่นน่ะสิพี่อุ๋ยคือคอนโดมิเนียมเขาให้เหตุผลว่า
แต่เจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์บอกว่าอ้าวแล้วไม่นึกถึงคนที่จ่ายเงินซื้อคอนโดมิเนียมด้วยเหรอ
แต่มันก็ ปิดบังใบหน้าก็ได้หรือว่ามันเป็นความจำเป็นเรื่องการป้องกัน เหตุ
ร้ายแรงพวกนี้มัน เตือนภัยมันได้ใช่ค่ะเราก็เลยได้คุยกับเจ้าของโพสต์นะคะ
นายสง่าพลค่ะเขาบอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปนี้
เกิดขึ้นสิบสองพฤศจิกายน
โมงเช้าน้องสาวของเจ้าของโพสต์
เขาอยู่ในห้องคนเดียวในคอนโดมิเนียม
ได้ยินเสียงเหมือนคนมาเคาะประตูแรงมาก
เคาะจนกุญแจห้องที่ห้อยอยู่ร่วงตกลงมา
ก็เลยไปส่องตาแมวที่ประตู

ก็เลยรีบบอกนิติคอนโดขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่ทางนิติแจ้งว่าให้ไปที่สอนอทุ่งสองห้องไปทำเรื่อง
แล้วเอาเอกสารอันนี้มาขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็แล้วกันนะ

กว่าจะได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็โน่นบ่ายสอง
พอขอไฟล์นิติบอกว่าเดี๋ยวค่อยส่งให้นะ
เดี๋ยวส่งให้ตอนกลางคืน ครับ
ทุ่มน้องสาวไปที่นิติอีกครั้ง
ก็เลยเอามือถืออัดคลิปจากกล้องวงจรปิดเพื่อไปแจ้งความค่ะ
คดีนี้จบตรงที่ตำรวจสอนอทุ่งสองห้อง
เรียกผู้ชายที่อยู่ในคลิปมารับทราบข้อกล่าวหา
มาจ่ายค่าปรับ ห้าพัน บาท แล้วก็ให้กลับไป
โอ้โหแค่นี้เหรอคะเขาถามว่าแค่นี้เหรอคะ
ซึ่งจริงแล้วพอผู้ชายคนนี้ไปรับทราบข้อกล่าวหาไปจ่ายค่าปรับ
มันก็ยังไงอะแล้วคนที่อยู่ในคอนโดจะยังไงอะ
คือสุดท้ายตัวน้องสาวของเจ้าของโพสต์ย้ายออกเองเลยนะพี่อุ๋ย
ไม่กล้าอยู่นะจริงคนทำผิดควรจะย้ายออกเนอะ
อันนี้คือเจ้าของห้องเลยออกเลยไม่อยู่แล้ว
นั่นน่ะสิกลายเป็นว่าเจ้าของห้องต้องย้ายออกเพราะกังวลกลัวจะไม่ปลอดภัย
เพราะเหมือนกับว่าตัวชายที่ก่อเหตุเขาก็รู้แล้วไงว่า
ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของห้องที่เป็นผู้เสียหายคือใครน่ะ
ตาเป็นยังไงอะไรแบบนี้มันรู้แล้วไงพอไปโรงพักอะ

ใช่ไงเขาก็ไม่กล้าอยู่
ล่าสุดนะคะเจ้าของห้องพักค่ะ
ที่ให้ชายชาวต่างชาติที่เป็นผู้ก่อเหตุมาเช่าอะ
ไล่ออกจากห้องแล้วไม่ให้เช่าแล้ว
ผู้ก่อเหตุก็ขอโทษแล้วนะคะเขาอ้างว่าอะไรรู้ไหม
เมา เมาขาดสติโอ้โห เมา
แต่ที่ติดใจก็คือนิติบุคคลของคอนโดมิเนียม
ทำไมไม่ปกป้องลูกบ้านทำไมไม่ติดประกาศเตือน
เพราะจะได้ป้องกันเหตุไงไม่รู้ว่าจะมีใครตกเป็นเหยื่ออีกหรือเปล่า

เขาบอกเขามีเขามีการรปภสแกนการ์ด

คือผมอยากให้จินตนาการว่าถ้ามันถึงเวลาจริง

แล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่เป็นเหยื่อเขาจะบอบช้ำอีกกี่ปี
ผมไม่อยากจะเอาความใครงั้นแต่ผมอยากจะยกมาตรฐานนิติบุคคลคอนโด
ให้ให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกความปลอดภัย
อย่าลืมว่าคอนโดคอนโดนึงเนี่ยคนอยู่เป็นร้อยคน